พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ
เพื่อความสุขของอาณาประชาราษฎรไทยนะคะ ซึ่งความเสียสละอันใหญ่หลวงนี้ก็ถูกบันทึกไว้ด้วยภาพ
แล้วก็เล่าเรื่องราวผ่านดวงสแตมถือว่าเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทยอีกแบบหนึ่ง
ซึ่งทุกภาพของในหลวงถูกถ่ายทอดด้วยจิตวิญญาณของนักออกแบบสแตมป์ค่ะ
ที่พี่ได้ทำงานในหน้าที่นี้นะคะ คือเป็นนักออกแบบสแตมป์นะคะ
ปีนี้ก็เป็นที่ปีที่ สามสิบ แล้ว ก็เป็นปีสุดท้ายด้วยที่จะได้ทำงานที่นี่

ปีของการทำงาน วีนาจันทนทัศน์ผ่านการออกแบบสแตมมาแล้วหลากหลายชุด
จนขึ้นเป็นนักออกแบบมือหนึ่งและได้รับมอบหมายงานสำคัญคือ
การออกแบบสแตมภาพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งวีนาออกแบบมาแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบ แบบ
ก็เกรงเป็นพิเศษกว่าชุดอื่น
เพราะว่า คืออย่างแรกก็คืออยากจะให้พระองค์ท่าน

ทุกทีที่ได้โจทย์เกี่ยวกับท่านนะคะ
พระองค์ท่านก็จะคิดหนักกว่าทุกชุด
เพราะว่าคืออยากจะ
เหมือนว่าสแตมป์นี่เป็นสิ่งที่ เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์
แล้วก็เผยแพร่ไปทั้งทั่วโลกนะคะ
ก็อยากจะให้ ทุกคนที่ได้เห็นภาพที่พี่ออกเนี่ย
ที่เป็นภาพของท่านเนี่ยพระองค์ท่าน
ก็อยากจะให้ ได้เห็นแล้วรู้สึกว่า
ประทับใจในตัวพระองค์ท่าน

เป็นคิดว่า เป็นสิ่งที่
ไปรษณีย์ให้โอกาสพี่มากที่สุด
เพราะว่า ถ้าเป็นบุคคลทั่วไป

ก็เลยอยากจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดถวายท่าน
ค่ะ
ผลงานที่วีนาประทับใจที่สุด
เป็นสแตมชุดที่ระลึกมหามงคล
เฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบ พันศา

พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

ในพระราชพิธีมหามงคล
เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา

ที่ทำเยอะที่สุดก็คือ เก้า ดวง
จะทำเป็นช่วงพระชนมายุ สิบ ปีปีละภาพ

แล้วก็จะมีภาพตรงกลางซึ่งเป็นภาพพิเศษที่ท่านทรงผนวดนะคะ
อันนั้นจะใช้เทคนิคพิเศษด้วย
ก็คือต้องค้นคว้าเยอะเหมือนกัน
เพราะว่า ภาพที่ช่วงอายุของท่านเนี่ยนะ
แต่ละช่วงก็จะจะมีเยอะ
แต่ว่าที่เหมาะสมที่จะเอามาทำอะ
ก็คือก็ต้องเลือกที่ว่าให้สวยงาม
แล้วก็เหมาะสมกับแต่ละวัยด้วยค่ะ
ที่ผ่านมาปรายศนีย์ไทยตีพิมพ์สแตมภาพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาแล้ว หกสิบสี่ ชุด สามร้อยสามสิบ แบบ
จำนวนมากกว่า สองพัน ล้านดวง

คือชุดสแตมพระบรมชายาลักษณ์รัชกาลปัจจุบัน

เป็นเกียรติยศเป็นความภาคภูมิใจ
ที่เชื่อว่าทุกคนที่เป็นพนักงานของไปรษณีย์

เป็นพระองค์ทรงเป็นพระราชาแห่งพระราชา
ทรงสร้างคุณูปการอันใหญ่หลวงต่อประเทศชาติบ้านเมือง
พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านอเนกอนันต์
แม้วีนาจะไม่เคยออกตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระปรมิน
มหาภูมิพลอดุลยเดชในการทรงงานต่างๆ
แต่สิ่งที่วีนาพบจากการออกแบบสแตม
คือการที่พระองค์ทรงงานอย่างหนัก

ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี
ที่ถ่ายทอดพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน

ทิการพัฒนาดินโดยการปลูกย่าแฝก
เพื่อแก้ปัญหาการพังทลายของดิน
การแก้ปัญหาภัยแล้งโดยการทำฝนหลวง
และการปรับปรุงคุณภาพน้ำด้วยกังหันน้ำชัยพัฒนา
ซึ่งทั้งหมดก็เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แบบแต่ละแต่ละรูปที่ได้มาก็แบบ
แล้วก็เอ๊ะทำไมท่านทำงานอะไรมากมายขนาดนี้
ซึ่งแบบไม่น่าเชื่อเลยอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกแบบปลื้มและประทับใจ
การที่ได้ทำงาน
ที่มีภาพสแตมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เป็นอะไรที่ที่เป็นที่สุดในชีวิตของพี่แล้ว
พี่ภาคภูมิใจในสิ่งที่พี่ทำมากที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ